เพราะว่าสมัยนี้หลายคนก็เลือกที่จะทำอาหารกินเอง
เพราะเชื่อมั่นว่าปรุงถูกใจเราจริงสะอาดจริง
แต่ทีนี้ค่ะตอนที่ไปสำรวจตลาดเนี่ยนะคะหน่วยงานเขาก็ไปสำรวจ
ปรากฏว่าเขาไปเจอผักผลไม้ที่อยู่ตามตลาดสด
มีสารพิษตกค้างสูงสุด เจ็ด อย่างมีอะไรบ้าง
เดี๋ยววันนี้เราจะบอกกันรวมถึงอะไรที่สารพิษตกค้างน้อยที่สุด

นี่เป็นความร่วมมือในการสุ่มตรวจระหว่างกระทรวงสาธารณสุข

อย่างที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้มีสารพิษตกค้างมากที่สุด
ก็คือพริกถั่วฝักยาวคณะมะเขือยาวมะเขือเปราะมะเขือเทศ

คุณดูสีส้มเนี่ยมีเปลือกเนี่ยจัดอยู่ ในผลไม้ที่มีสารพิษตกค้างสูงสุดนะ อืม

เรื่องนี้ค่ะนายพิสารพงศาพิษรองเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ
ก็ระบุนะคะว่าส้มเป็นผลไม้ที่พบสารตกค้างมากที่สุด
ซึ่งสารตกค้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารกำจัดศัตรูพืช
อย่างไซเปอร์เมทริน คาโบฟูราน แล้วก็คอไพริฟอส
เนื่องจากเป็นพืชที่พบแมลงศัตรูพืชได้ง่าย
ก็เลยมีสารพวกนี้ฉีดฆ่าแล้วก็จะพบสารพวกนี้อยู่ในผลไม้
นอกจากนี้นะคะยังพบว่าผักผลไม้ที่ได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัย
สัญลักษณ์คิวหรือว่าออร์แกนิค
จากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ตัวอย่างเนี่ย
พบว่าไม่ผ่านมาตรฐานร้อยละ สิบสามจุดหก นะคะ
ส่วนสินค้าที่ไม่มีเครื่องหมายรับรองตรวจ ห้าสิบหก ตัวอย่าง
พบไม่ผ่านมาตรฐานร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสอง ค่ะ
โดยรองเลขาธิการมกอชก็ย้ำนะคะ
แม้จะพบการตกค้างของสารเคมีสูง
แต่การตรวจสารตกค้างเหล่านี้เป็นการตรวจที่ความเสี่ยงสูงสุด
คืออะไร คือแปลว่าเราเอาซื้อผักจากท้องตลาดมา
แล้วมาตรวจเลยไม่ได้ผ่านการล้างทำความสะอาดเลย
แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดเราไปซื้อผักมามาประกอบอาหารเอง
ก่อนที่เราจะกินเนี่ยเราก็ต้องล้างทำความสะอาดอยู่แล้ว
แล้วก็ปรุงให้สุกความร้อนบางทีมันก็ฆ่าได้นะคะ
ซึ่งอย่างส้มเนี่ยที่บอกว่าสารมันเยอะเหลือเกิน
สารพิษมันเยอะเหลือเกินจริงเวลาเราจะทานส้ม
ไม่ได้ทานทั้งเปลือกไงคะเราปอกเปลือกอยู่แล้ว
ส่วนผักแล้วก็ผลไม้สดที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
อันนี้เนี่ยนะผ่านเกณฑ์แบบกินได้สบายใจเลยค่ะคุณผู้ชม
มีอะไรบ้าง ก็คือมีมันฝรั่ง มีหน่อไม้ฝรั่ง
มังคุดผักกาดขาวปลี ถั่วแขก แล้วก็ข้าวโพดหวาน
อย่างนี้ค่ะจากการตรวจสอบกินได้สบายใจเลย
เพราะว่าพบสารพิษเนี่ยต่ำมาก แต่ก็เน้นย้ำนะคะ
เวลาที่เราไปซื้อพวกผักผลไม้ต่างก่อนจะมาบริโภคเนี่ย
แนะนำให้ล้างผักด้วยวิธีล้างน้ำผ่านนะคะ
มันจะช่วยลดปริมาณสารพิษตกค้างได้ร้อยละ ยี่สิบห้า ถึงร้อย
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะล้างสารพิษออกมากกว่านั้นอีก
แนะนำให้ใช้ผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดา
ใช้ครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรแช่เอาไว้สักสิบห้านาที

อันนี้จะลดสารพิษตกค้างได้ร้อยละเก้าสิบถึงร้อยละเก้าสิบห้าเลยนะคะ